ความเห็นคนนอกอย่างอัยการปรเมศวร์อินทร ชุมนุมครับ ฮะ
อายการอาวุโสฝ่ายสืบสวนสอบสวนและการศึกษาสำนักงานอัยการสูงสุด

กวาดล้างบ้านตัวเองของสตชที่ตำรวจคอมมันโดไปบุกบ้านบิ๊กโจ๊ก
ท่านโพสต์บอกว่าถ้าไม่มีการอัตวินิบาตกรรมของใครบางคน
โจ๊กคงสืบและสอบต่อไปจนได้ตัวว่า
มันแปลความว่าอะไร

ไม่มีการโป้งปิดบัญชีใครไปเนี่ย
เขาก็จะสืบต่อได้สาวต่อได้ถ้ามันจับคนเป็นมาได้

คือคนที่รู้ข้อมูลอื่น

เป็นการหมายถึงการปิดปากนอง

อายการปรเมฆก็บอกนี่คือเกมแย่งชิงอำนาจชัด

อาจารย์บอกว่าแค่วิเคราะห์ตามข้อได้จริงที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่เหตุที่จังหวัดนครปฐม
ก็คืองานปาร์ตี้บ้านกำนันนก

ก็มีอะไรแปลกมาตลอด

ระดับระดับอาจารย์ปรเมฆยังพูดมากไม่ได้
แล้วพวกเราจะพูดต่อไปได้ไหมเนี่ย
คือท่านยกตัวอย่างโดยเฉพาะเรื่องสวยกำนันนก

ไม่ได้ทำการอัตวินิบาตกรรมเนี่ย

คดีนี้มันจะสาวไปถึงตัวการที่เรียกรับสวยได้แน่
แต่ หลังจากนั้นมันเหมือนทุกอย่างโดนตัดตอนไปหมดเลย

เท่าที่ทำงานร่วมกับบิ๊กโจ๊กมายืนยันได้ว่า
อันนี้ความเห็นอายการปรเมฆนะคุณผู้ชม
ท่านยืนยันว่าบิ๊กโจ๊กเป็นคนทำงานจริง

พอมาเกิดเรื่องคอมมันโดบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก
ยิ่งทำให้ท่านมั่นใจว่าสองเรื่องมันเกี่ยวพันกัน
โดยเฉพาะที่ตำรวจแถลงว่าเป็นการออกหมายค้น

ท่านยิ่งมองว่ามันเหมือนเป็นเกมการเมือง

เป็นการทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยเสียชื่อเสียง
ในการชิงตำแหน่งผบตรครับ
ไปก่อนหรือเปล่า ท่านก็ยังมองว่ามันเป็นการ discredit เพราะว่ามันจะส่งผลต่อการเลือกผบตรด้วย ค่ะ
ส่วนอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับ
พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรเนี่ยบอกว่ายอมรับนะว่า

เพราะในสมัยท่านท่านบอกมันไม่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะ
ที่มีการตรวจ คนบ้านระดับ ผู้บังคับ บัญชาอันนั้นผมก็วิเคราะห์เอง
แต่ก็เข้าใจการทำงานที่ขยายผลจับกลุ่มเว็บพนัน
เมื่อมีหมายสารออกมาก็ต้องเข้าจับกลุ่มหรือเข้าตรวจค้น
และตนเองก็หมายถึงพลตำรวจโทเรวัตก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันด้วย

แล้วตำรวจส่วนใหญ่ก็อยู่ที่นี่แหละหมู่บ้านตรงนั้นน่ะ
ตอนเช้าท่านบอกกำลังจะส่งหลานไปโรงเรียน
จะไปซื้อผักเจอการเข้าตรวจค้นพอดี

ตำรวจบอกว่าจะไปตรวจค้นเป้าหมาย
ท่านยังเข้าใจว่าบิ๊กโจ๊กนัดรวมกำลังพลมาเพื่อเตรียมค้นที่อื่น
ไม่นึกว่าจะเป็นการค้นบ้านบิ๊กโจ๊กซะเอง
แต่เรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับการชิงตำแหน่งผบตร.
อันนี้อาจจะมองต่างจาก อัยการ ปรเมศ อาจารย์ปรเมศฮะ
ท่านเรวัตบอกว่าเพราะไม่เห็นมีใครมาทะเลาะกัน
และก่อนหน้านี้ตนก็คุยกับแคนดิเดตผบตรทุกคนทั้งสี่คนนั่นน่ะ
ต่างก็บอกเหมือนกันว่าเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาครับ
ฟังท่านเรวัตครับ พี่ต่อเนี่ยบอกพี่ผมได้แค่นี้ผมก็บุญ
แล้วนะครับ ถ้าใครได้เป็นผมก็อยากจะ ขอรับผิดชอบหน้างานปราบปรามต่อ โจ๊กท่านเองก็บอกว่าถ้าใครได้เป็นเขาก็อยากรับผิดชอบงานสืบสวนต่อผมก็ไม่เห็นผู้ใหญ่เขาทะเลาะกัน เข้าใจไหมฮะแต่ว่า ผมคิดว่า ไอ้ทีมที่ไปขอหมายค้นเนี่ย มันก็จะออกหมายจับไอ้คนนี้
แล้วมันอาจจะไม่รู้ด้วยว่าเป็นบ้านบิ๊กโจ๊ก
ใช้คำว่าตกใจมากกว่าเพราะรุ่นผมเนี่ยมันไม่มีอะ

ผมก็ไม่รู้จะมีหน้ามีศักดิ์ศรีอะไรที่จะไปทำงานแหละ
เขาก็มองถึงค้นไม่เจอความผิดอะไรเนี่ย
ชาวบ้านก็มองว่ามึงช่วยกันเปล่าวะ
เอาอีกท่านหนึ่งแล้วกัน คุณผู้ชมฮะอาจารย์กฎหมายครับอย่างอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุล ใครครับ
จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก
ท่านตั้งข้อสังเกตกรณีกำนันนกถึงบิ๊กโจ๊กโดนค้นบ้าน

ใจความคืออย่างนี้การที่บิ๊กโจ๊กโดนปลดจากคดีกำนันนก
ก็คือโดนโอนย้ายสำนวนไปไปให้สอบสวนกลางเนี่ย

แต่อาจจะเป็นการช่วยในตำรวจที่อยู่ในงาน

และการบุคคลบ้านบิ๊กโจ๊กโดยใช้คอมมานโดแบบติดอาวุธเต็มอัตราศึกเนี่ย
ทำให้คนเชื่อกันว่าน่าจะเป็นเรื่องการเมืองภายในสตช.
อาจารย์ปริญญาสงสัยว่าทำไมผบตรอย่างพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์
ที่กำลังจะเกษียณจึงปล่อยให้มีการเอากองกำลังคอมมานโดมาทำอะไรแบบนี้ได้ ค่ะ
และที่น่าสนใจกว่าก็คือต้องติดตามดูว่า
ท่านนายกเศรษฐาทวีสินที่มีอำนาจบังคับบัญชาสตช.

ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยาจะเท่าทันการเมืองในสตช.
หรือจะร่วมเล่นอะไรด้วยหรือไม่ ครับ นี่แหละคือมันกลายเป็นอะไรหนึ่งวันพันเรื่องราวจริงๆนะเมื่อวาน